ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่สาวธอมไปทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว

เมื่อวานนี้สี่โมงสารอนุมัติออกหมายจับห้าโมง
ตำรวจสนพหนร่วมกับสนบ้านแก่งเนี่ยนะคะ
ไปตามจับสาวธอมได้ที่บ้านพัก
ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแล้วก็นำตัวเข้ากรุงเทพ
ล่าสุดในวันนี้ช่วงเช้า
นำตัวสาวธอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือ
ปรากฏว่านี่เลยบรรยากาศที่เกิดขึ้น

ธอมกำลังจะลงมาจากรถเนี่ยนะคะ
หมวกแบบนี้แล้วก็ใช้แมสปิดบังใบหน้า
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าสาวธอมมีอาการเครียดนะ

แล้วก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

แล้วก็ตลอดการที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยคือ
ก็ไม่ได้ขัดขืนนะ
ทุกอย่างคือก็เป็นไปตามกระบวนการค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ธอมก็คือนางสาวกาญจนาหรือว่าโอ

เป็นสาวหล่อที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวพิมพิไล
ผู้เสียหายหรือว่าน้องฟางปักศรีอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
จุดที่ตำรวจนำตัวสาวธอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือในซอยเสือใหญ่รัชดาซอยสามสิบหก
ตลอดการทำแผนก็มีชาวบ้านไปมุงดูแล้วก็ตะโกนด่าทอ
คือมีทั้งป้ายไฟ มีทั้งป้ายพลาสติกนะคะ

แล้วก็มีบางช่วงบางตอนตะโกนด่าขึ้นมาเลยค่ะ
คือด่าพร้อมกันแล้วก็ชี้ไปตรงที่เขากำลังทำแผนอยู่
แล้วก็เนี่ยค่ะรุมด่าเป็นระยะเป็นระยะ
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สรุปภาพรวมการทำแผนบอกว่า
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
และบอกว่ารู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ที่กระทำลงไป
แล้วถามว่าสาเหตุไปทำเขาทำไมไปทำเขาทำไม
ธอมบอกว่าเมาเมาบวกกับหึง
ก็เลยบันดาลโทษะลงไม้ลงมือกับอดีตแฟนสาว
และที่สำคัญเพราะว่าไม่พอใจที่แฟนสาวเนี่ย
ไปขอเช็คแชทไลน์ในโทรศัพท์
แล้วก็บอกว่าตำรวจบอกว่าคือนี่คือสาเหตุ
ที่สาวธอมไปทำร้ายร่างกาย
ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าล่าสุดตำรวจเพิ่มข้อกล่าวหาไปแล้ว
คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
เพราะว่าแพทย์มีการวินิจฉัยออกมาแล้ว
ว่าผู้หญิงผู้เสียหายก็คือคุณฟาง
ต้องพักรักษาตัวประมาณสองเดือน
คือสองเดือนก็เข้าข่ายสาหัสแล้วนะ
เพราะว่าถ้าเกิน๒๐วันก็ตามประมวลกฎหมายอาญา

โทษก็คือจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปีค่ะ
ทีนี้ตอนขั้นตอนของการทำแผน
ก็มีค่าขั้นตอนด้วยกันที่ กาญจนาลงมือทำ
ก็คือผลักผู้เสียหายให้ล้มลง
ก่อนที่จะใช้หมวกกันน็อกที่พกติดตัวมาด้วย

ฟาดเข้าไปที่คุณฟางทำให้คุณฟางได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นก็ใช้เท้าเตะไปที่ใบหน้าของผู้บาดเจ็บนับ

หลังจากนั้นค่ะก็ลากตัวผู้บาดเจ็บขึ้นมาทำร้ายต่ออีกครั้งหนึ่ง
และในจังหวะที่ผู้บาดเจ็บล้มลง
กาญจนาก็ยังดึงศีรษะจับศีรษะ

อันนี้คือ ห้า ขั้นตอนในกระบวนการ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ส่วนกาญจนาวันนี้เธอดูเครียดนะ
เครียดมากกว่าวันที่ไปลงมือกระทำคุณฟางนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
สาเหตุที่ไม่นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวในครั้งนี้

ตำรวจสนพหนโยธินนัดแนะกับ สื่อมวลชน

คือจะเตรียมประหนึ่งว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าว
แต่มีการสับขาหลอกค่ะรับลวงพลาง

นำตัวกาญจนาออกไปทางด้านหลัง
แล้วก็ไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
สาเหตุถามว่าเอ้าแล้วทำไมถึงไม่ทำ

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

เพราะว่าผู้ต้องหาร้องขอความเป็นส่วนตัวเอาไว้
และบอกว่าอยากมีที่ยืนในสังคมหลังจากนี้

และในวันพรุ่งนี้ก็จะนำตัวกาญจนา
ฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษ

ท้ายคำร้องคัดค้านการประกันตัว
ถามว่าทำไมก็เพราะว่ามีพฤติการคือหนึ่งหลบหนี
มีพฤติการสองคืออาจจะไปยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐาน
ฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ พรุ่งนี้จะมีการฝากขังช่วงเช้านะครับ แล้วก็จะมีการคัดค้านการประกันตัวนะครับ เหตุที่ต้องการคัดค้านเพราะว่าหนึ่งนะครับผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับเพราะดูจากแผนพฤติกรรมตาม
คลิปแล้วก็เป็นลักษณะข่มขู่ผู้เสียหายนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือหลังจากที่มีข่าวออกไปผู้ต้องหาก็ได้หลบหนีไปต่างจังหวัด ก็มีพฤติการในการหลบหนีเพราะฉะนั้นก็จะเข้าในข้อกฎหมายที่เราจะมีการคัดค้านนะครับ คือเขาอ้างว่าเขาเมา

ซึ่งหากพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายของกาญจนาก็พร้อม
ที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในทันทีค่ะ
แล้วก็มีรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าห้องควบคุมเนี่ยนะคะ
ก็คือหน้าห้องขังบอกว่ากาญจนาตอนนี้มีอาการเครียดให้เห็น
ไม่พูดไม่จากับใครและที่สำคัญไม่ได้ร้องขออะไรกับ